สุดนะครับที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับขณะนี้กำลังมีการทำพิธีเปิดป่าขอเข้ามากันอยู่นะครับ
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาด้วยนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่จังหวัดเชียงรายพระครูบาบุญชุ่ม
ได้เดินทางมาทำพิธีเปิดป่าขอขมา
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไป
ช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคนได้โดยเร็ว
นะคะโดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศขณะนี้
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าการทำพิธีก็ยังมีประชาชนรวมไปถึง
ญาติของผู้สูญหายเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ท้องฟ้าที่บริเวณถ้ำหลวงยังไม่มืดสนิทนะคะ
จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระครูบาบุญชุ่ม
ได้เดินทางมาถึงเพื่อทำพิธีโดยมีการร่วมกันจุดทูบเทียน
ทำพิธีอธิษฐานจิตแผ่เมตตาที่บริเวณด้านหน้าถ้ำ
เพื่อที่จะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำให้ออกมาได้โดยเร็วนะคะ
ลูกศิษย์คนนึงนะคะได้เล่าให้ดิฉันฟังว่ามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าท่านเป็นคนรักเก่าของเจ้านางดอยนางนอน
ซึ่งชาติที่แล้วท่านเป็นคนรัก

แต่ว่าจากอุปสรรคเรื่องของชนชั้นก็เลยพากันหนีมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นป่า
ก่อนที่คนเลี้ยงม้าจะถูกทหารของเจ้านางได้ฆ่าตาย
เมื่อเจ้านางทราบก็เลยเสียใจเป็นอย่างมาก
จึงใช้ปิ่นปักผมแทงไปที่ขมับตัวเอง
กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
เขายังบอกอีกนะคะเชื่อว่าคืนนี้หลังการทำพิธีอาจจะมีข่าวดีก็ได้
สำหรับพระครูบาบุญชุ่มนะคะเป็นเกจิชื่อดัง
เป็นที่เคารพสัทธาของชาวพุทธหลายประเทศไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทย
แต่ยังรวมไปถึงลาวเมียนมาจีนและภูตานนะคะ
ซึ่งเคยจำพรรษาในถ้ำเป็นเวลานานมาแล้วและไม่ค่อยชอบสนทนากับใคร
ส่วนพิธีกรรมขณะนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยขณะนี้ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีได้แล้ว
ท่ามกลางฝนที่ยังโปรยปลายลงมาไม่หยุดค่ะ
การเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังด้านความเชื่อนะคะ
ที่ญาติญาติของผู้สูญหายเชื่อว่าน่าจะสามารถช่วยให้ค้นพบเด็กๆทั้งสิบสองคน
นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่
ทีมข่าวจะยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ